เดี๋ยวพาไปช่วยเหลือคุณยาย
คุณยายที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
คุณยายบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มาทำลายรังต่อหัวเสือกันหน่อย
คุณยายเดือดร้อนมากเนี่ยค่ะหลัง
แล้วบินมาต่อยคุณยายอยู่นานพอสมควรนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดพิมาย
ก็ต้องเร่งไปแบบนี้เลยไปช่วยเหลือนะคะ
เพื่อที่จะทำลายรังต่อหัวเสือนี่แหละที่อยู่ติดบ้านคุณยาย
คุณยายท่านนี้ทราบชื่อคือคุณยายอ้วนจงอ่อนน้อม
วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะผู้สูงวัยนะคะ
ในพื้นที่อำเภอพิมายทีนี้คุณยายก็บอกว่าโอ้โห
เดือดร้อนมากเลยที่ผ่านมานี่นี่นี่ร่องรอยที่โดนต่อต่อยนะคะ
ลูกหลานก็ไม่กล้าวิ่งออกมาเล่นเลยสุดท้ายกู้ภัยต้องใช้วิธีการ
ในการกำจัดต่อหัวเสือด้วยการใช้ไม้ไผ่ยาว
แล้วก็นำปลายน้ำไปชุบน้ำมันเบนซินจุดไฟเผา
แล้วก็ยื่นเข้าไปบริเวณใกล้รังต่อแบบนี้แหละค่ะ
จนกระทั่งให้ควันไฟแล้วก็เปลวความร้อนต่างทำให้ตัวรังต่อเนี่ยนะคะ
ได้รับความร้อนแล้วก็ไอ้ตัวต่อต่าง
ก็จะบินตกลงมาตายเองในที่สุดนะคะซึ่งรังต่อหัวเสือ
แล้วก็เจ้าต่อหัวเสือเนี่ยมันอยู่ติดบ้านคุณยายมานานแล้ว
คุณยายบอกว่าโอ้โหทุกข์ทรมานแล้วก็เดือดร้อนมาก
ลองฟังเสียงคุณยายเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ต้องลูกเดินหนีอ้อมไปนู่น นี่แหละค่ะความทุกข์ทรมานของคุณยายหลายปีนะคะ
รังต่อมาอยู่ใกล้แต่ก็เป็นเคราะห์ดีที่กู้ภัยมา

คุณผู้ชมต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะเป็นคนทำหน้าที่ในการกำจัด
รังต่อหัวเสือถ้าทำเองอันนี้อันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันทีนี้เนี่ยค่ะโอ้โหไม่รอช้าเลยกู้ภัยหลังจากกำจัดรังต่อแล้วเสร็จเขาบอกว่าเอารังมากินแบบสดๆอันนี้คุณผู้ชายหลายท่านอาจจะไม่รู้เคล็ดลับ ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าไอ้ตัวต่อหัวเสือเนี่ยค่ะพี่ก๊อฟ ช่วยป้องกันโรคได้แล้วก็ทำโอ้ อ๋อ ให้กำลังวังชาดี
ฝากเตือนน้องๆก่อนนะอย่าอย่าไปเอ้ยอย่าไปต่อย รังต่อมากินเองไม่ได้นะ เออ อ้ออันนั้นไม่ได้ แต่อันนี้คือกู้ภัยเขากำจัดแล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรเป็นยาบำรุงแบบเหมือนกับโอ้ร่างกายเป็นอย่างดี เป็นยา ดี ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ นี่ค่ะโอ้โหกินอย่างอร็ดอร่อยเชียว อันนี้ตัวอ่อนมันเนี่ย เนี่ยเออ ครับ